ที่ศรีสะเกดไปจับกลุ่มผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายหนึ่ง

แต่ว่าไม่ทันไรก็กลับมาค้ายาอีกครั้งนะครับ

ตำรวจภูทรแม่โจ้จับกลุ่มหนุ่มที่นำยาบ้าไปโปรยบนถนน
ซึ่งระหว่างจับกลุ่มผู้ก่อเหตุมีอาการมึนเมาอย่างหนักเลยนะฮะ
นี่แหละครับตำรวจภูทรแม่โจ้ควบคุมตัวนายกัณพัฒน์วงเนธ
อายุ สามสิบแปด ปีได้พร้อมของกลางยาบ้าถึง สองร้อยหกสิบ เมตร
ขณะที่หลบหนีอยู่ในป่าข้างทางนะครับ
การจับกลุ่มครั้งนี้เกิดขึ้นหลังตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่า
นายกัณพัฒน์นำยาบ้ามาโปรยแจกชาวบ้านเลยนะ
ที่บริเวณริมถนนในเขตอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งก็สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมาก
โอ้โหเอายาเสพติดมาโปรยอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ
จากนั้นตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบยาบ้าสองร้อยหกสิบเมตรเนี่ย

จากนั้นนายกัณพัฒน์ได้หลบหนีเข้าไปในพงหญ้าข้างทาง
ระหว่างนั้นนายกัญญพัฒน์เนี่ย
ให้การบอกว่าได้ทิ้งยาบ้าอีก หนึ่งหมื่นสองพัน เมตร

เจ้าหน้าที่รีบทำการตรวจค้นแต่ก็ยังไม่พบของกลางดังกล่าวครับ
ทั้งนี้ขณะให้การนายกานพัฒน์ยังอยู่ในอาการมึนเมา
ตำรวจก็ควบคุมตัวไว้สอบสวนพร้อมกับแจ้งข้อหา
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะครับ
ไปดูที่ศรีสะเกดกันบ้างครับ
ปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกดบุกเข้าจับกลุ่มตัวนายพิชัยวงจร
ขณะที่กำลังนั่งนับยาบ้าอยู่บริเวณหน้าบ้านพักนะครับ
จากการตรวจค้นพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพาย
จากนั้นตำรวจได้นำตัวนายพิชัยไปตรวจค้นบริเวณหลังบ้าน
ก็พบยาบ้าอีกจำนวนหนึ่งถูกขุดหลุมฝังดินไว้ใต้กองฟาง
นายพิชัยรับสาภาพว่ายาบ้าทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เมตรเป็นของตัวเอง
ซึ่งได้สั่งซื้อมาจากเพื่อนที่เคยติดคุกด้วยกัน
สำหรับนายพิชัยก็เพิ่งจะพ้นโทษในคดียาเสพติด
แล้วก็ได้หวนกลับมาขายยาบ้าให้กับวัยรุ่นในเขตพื้นที่
จากการตรวจปัสสาวะนายพิชัยก็พบว่าปัสสาวะสีม่วงนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมายครับ